น้องชายคว้ามีดแทงพี่ชายกว่ายี่สิบแผลเสียชีวิตเลย
เรื่องอะไรรู้ไหมครับไล่เพื่อนฮะไล่เพื่อนลูกโอ้โหแล้วดูเลือดดิ
นะครับเดี๋ยวดูว่า ที่ไล่เนี่ยนะครับเป็นเหตุเป็นผลไหม ค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในร้านเสริมสวยครับในซอยอนามัยคลองตาคล้าย
หมู่เจ็ดตะบนบางบัวทองอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีครับ
นายฉลาดใจปลื้มอายุสี่สิบห้าถูกนายณทีใจปลื้มอายุสี่สิบสอง
เป็นน้องชายแท้นะคุณผู้ชมใช้มีดแทงตรงไหนนะแทงคอ
แทงหน้าอกกว่ายี่สิบแผลอาการสาหัสครับส่งโรงพยาบาลไซน้อย
แต่เสียชีวิตในเวลาต่อมาจากคำบอกเล่าของคนในบ้าน
คุณผู้ชมฟังนะฟังนะปมเหตุมาจากนายฉลาดพี่ชายเนี่ย
ออกปากไล่เพื่อนลูกชายของนายนาทีที่มากินเลี้ยงปีใหม่
ปีใหม่แล้วมานอนอยู่ในบ้านห้าวันแล้วไม่ไปไหนเลยนะครับ
มีปากเสียงชกต่อยกันแล้วบุกเข้าไปแทงกันในห้องนอนเสียชีวิต
แล้วก็หนีไปครับเอาลองฟังเสียงลูกสาวของผู้เสียชีวิตหน่อยฮะ
ก็คือนั่งกินข้าวด้วยกันก็เคลียร์แล้วว่าเออ
เคลียร์ลูกหน่อยนะให้ให้เด็กออกไปค่ะ แล้วก็ไม่ยอมไปกัน
พ่อหนูก็โกรธ ก็เอาของออกมาโยนไว้หน้าบ้าน
ให้ออกกันไปหมดเลยเพราะว่าเขาไม่ยอมมาเคลียร์เรื่อง
เด็กที่วัยรุ่นที่มาอยู่เสียงดังกัน
แล้ว อาก็อีกประมาณหนึ่งชั่วโมงอาก็กลับเข้ามาแล้วก็มาแทงพ่อหนู
ไม่คิดว่าเขาจะทำอะเพราะว่าเพราะปกติก็คือใจเป็นแบบ
แยกกันอยู่ไปก่อนแล้วค่อยแบบอารมณ์มันจะมาคุยกันทีหลัง

เพราะเมื่อก่อนมันก็ไม่รุนแรงไง
แล้วอันนี้เห็นเขาหลบหน้ากันไปแล้วรอบหนึ่งก็
รอบสองก็ไม่รู้ว่ามันจะขนาดนี้ไง
นี่เราก็ให้ฟังเสียงทั้งสองฝั่งเลยนะ

ข้อหาเจตนาฆ่าผู้อื่นจนถึงแก่ความตายนะครับ
แล้วก็ตอนนี้อยู่ระหว่างการติดตามตัวผู้ต้องหาครับ